นี่ก็เช่นเดียวกันค่ะเป็นเหตุสลดนะคะ

เด็กชายวัยสองขวบค่ะ
โดยที่คุณปู่ไม่รู้ว่าหลานขึ้นไปนอนบนรถคันนี้เนี่ย
เดี๋ยวจะเฉลยนะว่าทำไมรถมาจอดตรงนี้
ขึ้นไปนอนแล้วคาดว่าน้องขาดอากาศหายใจ
คือเสียชีวิตนะตอนนั้นแต่ปู่เนี่ยยังไม่รู้ว่าน้องขึ้นไปบนรถ
แล้วเสียชีวิตแล้วปู่ขับรถคันนั้นไปซื้อของ
โดยที่ไม่รู้เลยนะคะว่าหลานอยู่ที่พื้นเบาะหลังเห็นไหมคะ

ปู่ลงไปซื้อเสือกลับมาที่รถจะเอาเสือกลับมาไว้ในรถค่ะ
เปิดรถขึ้นมาพังงะเลย
เห็นศพหลานนะคะโดยที่ไม่รู้มาก่อนเลยกลายเป็นว่านี่แหละค่ะ
ที่จอดรถตรงนี้ก็เพราะว่ามาซื้อของไงนะคะ

ทะเบียนกไก่ขไข่ห้าเก้าห้าสามยาลานะคะ
จอดอยู่หน้าร้านขายของเบ็ดตะเล็ด
ริมถนนนาคราชบำรุงอำเภอเบตงจังหวัดยาลานะคะ
แล้วศพน้องเนี่ยคือสภาพศพยังไม่ขึ้นอืดนะคะ
เพราะคาดว่าน่าจะยังเสียชีวิตไม่นานนะคะ
ทีนี้คุณตาหรือว่าคุณปู่เนี่ยชื่อว่า
ดรแมบาเออายุเจ็ดสิบสามปีบอกว่า
คือก็ไม่ทราบจริงนะว่าหลานขึ้นมาบนรถตอนไหน
ตอนออกจากบ้านมาปู่บอกว่าก็ไม่ได้พาหลานชายมาด้วยนะคะ
คาดว่าตอนที่จอดรถอยู่ที่บ้านนั่นแหละ

พอเล่นเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปปิดประตูออกไม่ได้
ขึ้นมานอนนอนหลับไปแล้วขาดอากาศหายใจ
สุดท้ายกลายเป็นหลับไม่ฟื้น

เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเดี๋ยวจะนำศพของน้องไปส่งที่โรงพยาบาลเบตง
เพื่อทำตามกระบวนการขั้นตอนก็คือชนะสูตรอย่างละเอียด
แล้วจะนำศพกลับไปให้ญาติประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ
แสดงความเสียชีวิตจริงอย่างสุดซึ้ง
แล้วก็อยากให้ผู้ปกครองดูไว้เป็นอุทาหรณ์
ถ้าเกิดว่าเด็กเล็กเนี่ยท่านไม่เห็นแป๊บเดียวเนี่ยท่านต้องตามหาแล้ว

ละสายตาไม่ได้นะคะ